เรื่องนี้ค่ะเจ้าของบ้านเขาเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดให้ทีมข่าวเราดู
เขาเลี้ยงสุนัขเอาไว้แล้วสุนัขปกป้องเจ้าของบ้าน
คือมีงูเห่าตัวเบอร์เรอเลยกำลังจะเข้าบ้าน
สุนัขตัวนี้กัดงูเห่าคือกัดและกินไปเลยอะ
งูเห่าตัวใหญ่มากเดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปดูภาพค่ะ
มันเลื้อยออกไปแล้วมันก็เลื้อยเข้ามาอีก มันรู้เพราะไอ้แม็กอะไอ้แม็กมันหุ้มอะมันถึงได้นั่น ดูดิดูดิดูไอ้แม็กไอ้แม็กวิ่งหนี นี่กัดสะบัดไม่ปล่อยแล้วงูเห่าตัวใหญ่มากนะคุณภาคภูมิ

เห็นแล้วแบบ เสียวแทน
คนลุกนะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
บ้านของนายมณัฐเชยตระกูลอายุเจ็ดสิบสามปี
บ้านอยู่ในอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
สุนัขพิษบูค่ะเจ้าซูโม่เพศผู้อายุสองปี
เป็นตัวที่กระโดดไปกัดหัวงูเห่าสีดำ
เจ้าของบ้านบอกว่าช่วงสายเมื่อวานค่ะ

เห็นเจ้าซูโม่กำลังกัดฟัดกับงูเห่าเนี่ย
งูเห่านอนแน่นิ่งเลือดไหลนองพื้น
ก็เลยรีบไล่เจ้าซูโม่ให้ออกห่างก่อน
เอาไม้ไผ่ที่วางอยู่หน้าบ้านเขี่ยงูออกไป แต่ดูแล้วว่าคืองูมันตายแล้วแน่ ๆเจ้าของบ้านบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกนะคะนี่ ครั้งที่ครับ อ่า
ช่วงกลางเดือนที่แล้วอะค่ะงูเห่าตัวใหญ่กว่านี้ยาวกว่านี้
เลื้อยเข้าบ้าน ไม้ที่ข้างๆโอ่งที่อยู่หน้าบ้าน อ่า
อืม แล้วอยู่ใกล้กับกรงเลี้ยงสุนัขพอดี แล้วเลื้อยเข้าไปในบ้านเลยนะครับ
โอ้โห จังหวะนั้นเจ้าซูโม่นี่แหละเห็นพอดีจัดการเลย
สู้กับงูจนงูตายอะ ใช่นี่ตัวที่สองแล้วอะ ตอนนั้นตัวหนึ่งแล้ว
เจ้าของบ้านบอกว่าโอ้โหไม่งั้นนะไม่รู้งูเข้ามาในบ้าน
ไม่รู้จะกัดใครเป็นตายร้ายดียังไงนะ อ่า
โม่ก็วิ่งไปแล้วก็ดูว่ามันกัดครั้งเดียวเลย ครับ หัวแบนเลย อืม
บัดหัวแบนเลยแล้วก็ แล้วก็ฟัดกันใหญ่แล้วก็ฟัด
น่าดูเลยฟัดเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแล้วก็มันจะคอยงับตามลำตัว
มันจะไปงับแล้วงับอีกงับงับจนกระทั่งงูไม่กระดุกกระดิก
คุณมณัฐเจ้าของบ้านบอกว่าบ้านหลังนี้มีแค่ตัวเอง
ภรรยาแล้วก็หลานค่ะก็ถ้าไม่ได้เจ้าซูโม่เนี่ยนะ
ก็ไม่รู้จะยังไงเจ้าซูโม่นี่เลี้ยงไว้ตั้งแต่เด็กนะคะ
ตั้งแต่ตัวเล็กอะ ก็รักมากรักเหมือนลูกเหมือนหลานนี่ตัวนี้ค่ะ
ส่วนอีกตัวหนึ่งได้แต่มองเป็นกำลังใจให้ซูโม่
มันคงเห็นว่าเอาอยู่ อ่าซูโม่แบบไหวแน่
ตัวเองก็มองอยู่ห่างอย่างห่วง เอาอยู่
ซูโม่จัดการเลย นี่ค่ะ ซูโม่ไม่เป็นไรเลยนี่ ค่ะ ครับ อืม
อ้าวใครเลี้ยงสุนัขเอาไว้แล้วสุนัขช่วยจัดอ่า
จัดการงูอย่างนี้อีกอะ นะส่งข้อความมาบอกกันหน่อย นะ อืม ค่ะ นะ คะ
ผมนี่ชอบมากบางแก้วเนี่ยเจองงโอ้เจองงเจองูเนี่ยมันฟัด
แล้วเจอคุณภาคภูมิมันฟัดด้วยไหม อ๋อไม่ฟัดไม่ฟัด รู้รู้จักกันอยู่ รู้จักกันดี